มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่อาจจะมองว่าคนบุกรุกป่าปลูกข้าวโพดเพื่อเลี้ยงสัตว์
คือผู้ร้ายทำลายป่าทำให้พวกเขาตกเป็นจำเลยของสังคม
แต่ว่าไทยรัฐทีวีมีโอกาสเปิดใจพูดคุยกับผู้บุกรุกป่าน่าน
เพื่อฟังเรื่องราวจากมุมมองของพวกเขานะครับ
ซึ่งพวกเขาก็ยอมรับว่าการบุกลุกป่าเป็นสิ่งที่ผิด
แต่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะมันคือแหล่งรายได้เลี้ยงชีพ
ถ้ามีทางเลือกใหม่มีความช่วยเหลือจากรัฐ
มีรายได้เพียงพอก็พร้อมที่จะอยู่ร่วมกับป่า
ติดตามเรื่องนี้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ลุงล้วนเร่งตัดย่าเตรียมหน้าดิน
เพื่อปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อีกครั้งในฤดูฝนนี้
ลุงล้วนเล่าว่าครอบครัวและชาวบ้านน้ำโสง
และบ้านพวงพยอมตำบลดูพงอำเภอสันติศุขจังหวัดน่าน

เพื่อปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากว่า สามสิบแปด ปีแล้ว

ความยากจนเป็นต้นเหตุที่ลุงล้วนมองว่า
ทำให้ชาวบ้านเลิกอาชีพนี้ไม่ได้
และเมื่อพ่อค้าให้ราคาดี
ประกอบกับชาวบ้านไม่มีทางเลือกในการทำอาชีพอื่น
ก็ยิ่งขยายพื้นที่เพาะปลูก
และเริ่มรุนแรงมากขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสันติศุกร์

สามสิบ ครัวเรือน สาม ตำบล
ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ไร่
แต่อาชีพนี้กลับไม่ได้ทำให้ชาวบ้านร่ำรวย
เพราะผลผลิตต่อไร่ที่ทำได้เพียง สามร้อยห้าสิบสาม กิโลกรัม

ทำให้ชาวบ้านต้องกู้หาเงินมาลงทุนต่อยอด
เกือบทุกคนมีภาระหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบ
อย่างลุงล้วนปัจจุบันมีหนี้รวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท ตัวนี้ทกสมันบอกว่า กูกูปกติ กูค้ำมันก็ ซับกูเงินด่วนแหมเนาะ กูฉุกเฉินตียัน บ่ต้องใจคนค้ำ มามันมีมัดอะนี่นี่นอกระบบมันมันประกาศกันมาได้เนาะมันมันเป็นอันตราย
แต่มีทุกครัวเรือนครับหลีกบ่พ้นเลย แต่บางปีนี่ ผ้าผลอำนวยดี ราคาก็ดีน้อย
พอได้ส่งธกส หนี้นอกระบบก็ได้ส่ง
ลูกไปโรงเรียนกับปยังแควนอุดมสมบูรณ์
เปิ้นกินได้ก็ยังได้กินอยู่
ล้วนยืนยันว่าชาวบ้านทุกคน

และพร้อมจะหยุดบุกรุกหากรัฐบาลมีทางเลือก

ษตรกรเขาเขาอุ้มมาหลายเสียงนะ ถ้าพื้นที่เกษตรกรนี่ย่าให้เขาโปรดปัจจุบันนี่สมมุติว่านายกอนี่ทำร้อยไร่ ห้าสิบ ห้าสิบไร่นั่น คืนป่าแล้วก็จ้างเกษตรกรเนี่ยปลูกป่า แล้วก็ให้เขาจ้างเขาดูแลตีอีห้าสิบไร่นั่นก็เขาให้เขาเลี้ยงประคับประคองตัวเขาไปย่าให้เขาโปรดก็ตามใจให้เขาเนี่ยแต่มัน
ก็จะได้ปลาคืนมาครึ่งหนึ่งอย่างนี้เนาะชีวิตจะดีขึ้น อันนี้ก็จะเกิดเป็นต้นหญ้า
ต้นไม้ขึ้น จะมีอากาศดีขึ้นมา
พื้นที่สีเขียวจะคืนสู่ป่า
คนและป่าจะอยู่ร่วมกันได้
ชาวบ้านมองว่ารัฐต้องฟังเสียงคนในพื้นที่
แล้วค่อยทำแผนดำเนินงานและทำอย่างต่อเนื่อง
สมศักดิ์ศรีชุ่มข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน